พิธีไว้อาลัยคุณแตงโมจะเสร็จสิ้น สาม วันที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ สิบสอง จนถึงเมื่อวาน

งดงามความอบอุ่นเกิดขึ้นมากมายในพิธีไว้อะไรนะครับ

ไฮไลท์ของแต่ละวันก็มีเยอะเลย
แต่ที่สำคัญก็คือคุณแม่
คุณแม่พนิดาแล้วก็พี่สาวของคุณแตงโม
ที่ขึ้นเวทีช่วงสองวันที่ผ่านมานะครับ
คุณแม่ยังคงพูดย้ำนะครับ
ในเรื่องของการเลื่อนการชาปนกิจศพคุณแตงโม
จากวันนี้ไปโดยไม่มีกำหนดนะครับ
แน่นอนครับเพราะว่าทางครอบครัวเองนะครับ
ยังมีความต้องการที่จะให้มีการผ่าชนะสูตรรอบสอง
เพื่อความกระจ่างชัดของ

เป็นการตายโดยผิดธรรมชาติใช่ไหม
ดังนั้นนะฮะมีข้อสงสัยเคลือบแคลงมากมาย

เป็นญาติกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วย
จึงทำให้เกิดมีการคิดกันแหละครับ
ว่าจำเป็นต้องส่งพิสูจน์ศพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คุณแม่พูดบนเวทีแทบทุกวันเลยนะ
เรื่องของการเลื่อนการชาปนกิจนะฮะ
รวมถึงเรื่องราวของคุณแตงโมให้คุณผู้ชม
ไฮไลท์เมื่อคืนนี้หน่อยที่คุณแม่พูดบนเวทีนะครับ
ดาราของน้องโมนะคะพี่น้องดาราของน้องโมทั้งหลาย
ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่อยากจะฝาก ลูกซึ่งเป็นดวงใจของคุณแม่นี่
ไว้ในหัวใจของทุกท่านนะคะ
น้องโมรักทุกคนที่เป็นเพื่อน
ที่เป็นคนที่ไม่ใช่เพื่อนน้องโมก็รัก

ได้อยู่ในหัวใจของทุกท่าน
ภาพจำน้องโม ได้อยู่ในหัวใจทุกท่านด้วยนะคะ
มันน้ำตาจะไหลแต่คุณแม่ต้องกั้นเอาไว้
กั้นไว้ตอนนี้ก็หัวใจกำลังเต้นแรง
คุณแม่ขอ แจ้งให้ทราบว่า
งานฌาปนกิจ น้องโมนะคะในวันที่สิบสี่พรุ่งนี้

โดยไม่มีกำหนดนะคะ ขอเลื่อนไปก่อน

คุณแม่พูดในคืนวันที่สิบสอง
คืนวันที่สิบสองก็ได้รับเสียงปรบมือดังกึกกล้องเหมือนกัน
ส่วนเมื่อคืนคุณแม่พูดย้ำอีกครั้งนะฮะ
ว่าจะมีการเลื่อนพิธีชาปนกิจของคุณแตงโมออกไปก่อน

ปรบมือดังกึกกล้องฮอเลย
รวมถึงเสียงร้องตะโกนแล้วก็ของหลายคนที่รู้สึกว่า
อยากให้มีการเลื่อนไปก่อนเพื่อการผ่าชนะสูตรรอบสอง
คำตอบมันกระจ่างชัดถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
นะฮะเสร็จสิ้นสำหรับพิธีทั้งสามวัน
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศเมื่อคืนนี้เนี่ยนะ
ก็มีคนบันเทิงไปร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากเลย
ดูบรรยากาศกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
คนบันเทิงที่ไปร่วมเนี่ยอย่างพี่อ้ำพัชราภาพี่เอสุปชัย
นี่คือไปสามวันเลยนะคะนอกจากนี้ก็มีคุณหนุ่มกัญชัย
ก็มาพร้อมกับพี่เมเฟื่องอารมณ์ภรรยานะคะ
คุณเอมมี่คุณซีซีวัตรคุณใบเตยอาสยาม
คุณเวียสุกลวัฒน์นะคะ นอกจากนั้นเมื่อวานนี้ค่ะ ครับ
ก็มีนักแสดงจากละครเบนจาคีตาความรักมากันครบทีมเลยค่ะ
คุณเชียร์ที่คำพรคุณซีศรีวัฒน์คุณบิ๊กภูชิสะ
คุณเจี๊ยบชมพูนุษย์คุณจิ๊บคีตพัฒน์

เพราะว่าละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นละครที่สร้างชื่อ
ให้กับแตงโมพัทรธิดานะคะในบทเฟียสนั่นเอง ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณโตโน่พาคินคำวิลัยศักดิ์ ครับ

เดินทางมาในชุดสูตรสีดำมาไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

แล้วก็เดินขึ้นไปที่ลิฟต์ชั้นสามเพื่อเข้าร่วมพิธีเลยนะคะ แต่หลายคนก็สังเกตที่เสื้อของคุณโตโน่นะทำไมถึงใส่สีดำนะฮะเพราะว่าธีมงานเป็นธีม
ขาวสีโอรสนะฮะแต่เรื่องนี้มีคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ นอกจากคุณโตโน่เนี่ยนะคะ มีคุณปอยตรีชฎา
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่ารู้ข่าวการจากไปของพี่ตังโม
แต่ตอนนี้ก็ยังช็อกยังเสียใจไม่หาย
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นจริง
ส่วนตัวเนี่ยนะคะคุณปอยก็รู้จักกับพี่ตังโม
ตังโมเป็นคนสนุกสนานแล้วก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าในมุมของคดีเนี่ยนะอยากให้กระบวนการยุติธรรมเข้าถึงได้

ปอก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันยังคลุมเคลือนะคะ
ก็รู้สึกว่าจริงแล้ว อยากให้กระบวนการยุติธรรม
มันโปร่งใสทุกคนสามารถที่จะเข้า เรียกว่าสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้
เพราะว่าปัจจุบันนี้มันถูกการปิดกั้นมากมาย
มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเข้าถึงนะคะ
พอเราเข้าไปถึงเนี่ยมันทำให้เราสามารถจินตนาการได้อย่างเยอะมากมาย
เพราะฉะนั้นปอรู้สึกว่าถ้าไม่อยากให้เกิดการจินตนาการเกิดขึ้นต้องเปิดเผยข้อมูล

แล้วเมื่อคืนนี้ทางคุณแม่พนิดารวมถึงพี่สาวของคุณตังโม
ก็ขึ้นกล่าวชีวประวัติแล้วก็ผลงาน
รวมถึงแขกผู้ใหญ่ที่มากล่าวไว้อาลัย
เมื่อคืนนี้ก็คือพี่ออสเชียงใหม่
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ตังโมให้ความเคารพรัก
แล้วพี่ออสก็มาพร้อมกับคุณซีซีวัด
คุณซีเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพระเอกคู่ขวัญของคุณตังโม
คือเรียกว่าแจ้งเกิดมาพร้อมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อคืนที่คุณซีพูดบนเวที
หลายคนก็ชื่นชมบอกคุณซีพูดดีมากนะ
เดี๋ยวลองฟังจังหวะนี้หน่อยค่ะ กับเพื่อน ถ้าคนที่รู้จักโมจริงๆโมไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์เนมนะครับเธอใช้อะไรก็ได้ เธอใช้กระเป๋าย่ามใช้ใช้อะไรก็ได้จริงๆมันทำให้ผมเห็นครั้งแรกว่านี่ โมเป็นแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่ดัง มิวผมไม่ได้มีโอกาสเจอคุณแม่
โมเองก็ทำแบบนี้กับคุณแม่เช่นเดียวกัน
ตลอดระยะเวลาที่ผมได้รู้จักกับโมมาและ
ผมเชื่อว่าทุกคนวันนี้ก็ได้รู้แล้วว่า
โมเป็นคนที่สุจริตต่อความรู้สึกตัวเอง

ไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่มีเสริม ไม่มีเติม ไม่มีแต่ง
การที่เธอจะรักใครสักคนไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม
จะรวยจะจนจะสนิทหรือไม่สนิทก็ตาม

จนผมต้องถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น
ไม่กลัวคนอื่นเขาตัดสินเหรอ?

ซึ่งมันมีคนตัดสินเธอครับ

แต่สิ่งที่เธอตอบผมมาคือ
ไม่เป็นไร เธอรู้ดีว่าเธอสุจริตใจ
นี่คือคำกล่าวสำคัญบนเวทีนะ
ของคนที่ได้กล่าวไว้อะไรให้กับคุณแตงโม
ในคืนวันสุดท้ายของพิธีไว้อะไรนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนบรรยากาศด้านล่าง
เป็นบรรยากาศที่คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม
แล้วก็คุณโตโน่อดีตสามีของคุณแตงโม
พบเจอกันนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว
คุณโตโน่มาร่วมงานนะครับและขณะอยู่ในห้องพิธี
ปรากฏภาพนี้ว่าคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโม
ไปสวัสดีโตโน่ แล้วก็ทีนี้ฮะโตโน่ก็กอดกับคุณเบิร์ต
คุณผู้ชมฮะดูบรรยากาศตรงช่วงนี้หน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะในจังหวะของการกอดและให้กำลังใจกัน
เราไม่ทราบแน่ชัดนะว่ามีการพูดคุยอะไรกันบ้างนะครับ
แต่ว่าหลายคนที่เห็นภาพนี้แล้วเขาบอกโอ้โหน้ำตาไหลเลยนะฮะ
เพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนที่คุณแตงโมรักนะครับ
คนหนึ่งนะฮะเคยใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณแตงโม
นะครับอีกคนนึงเป็นแฟนใหม่
และถือว่าเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่คุณแตงโมรัก
และเป็นผู้ชายคนเดียวที่หลงรักคุณแตงโมมานานกว่าเจ็ดปี
ทั้งสองคนมาเจอกันครับคุณโตโน่แล้วก็คุณเบิร์ตนะครับ
โดยคุณเบิร์ตเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาคุณโตโนภาคินที่นั่งอยู่ในงานนะครับ
จากนั้นทั้งคู่ก็ได้สวมกอดกันและพูดจากันสักพัก

โดยคุณโตโน่ได้กอดแล้วก็ตบไหล่คุณเบิร์ต

ก็เป็นภาพที่หลายคนแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
คนที่นั่งอยู่ใกล้กับเหตุการณ์ที่เห็น
ก็พากันน้ำตาไหลนะฮะ

แล้วก็เดินออกจากห้องพิธีไปนะครับ
ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพนี้กันอย่างกว้างขวาง
หลายคนชื่นชมในหัวใจของสุภาพบุรุษทั้งสองคน
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่อย่างล้นหลามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่ร่วมอยู่ในพิธีเนี่ยนะคะ
คุณโตโน่เนี่ยร้องไห้คือก้มหน้าแล้วก็ร้องไห้
แต่คือหลายคนสังเกตเลยตอนที่คุณโตโน่เงยหน้าขึ้นมาเนี่ย
คือตาแดงหน้าแดงเลยนะคะ
เดี๋ยวดูช็อตจังหวะช่วงนี้หน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหนี่แหละฮะ

คุณโตโน่เสียใจกับการจากไปของคุณแตงโม
มีพี่ปุ๊อัญชาลีเข้ามาปลอบใจนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่กลางห้องเลยนะคะกลางพิธีเลย
ทีนี้นอกจากพี่ปุ๊แล้วเนี่ยคุณยังมีเพื่อนดาราอีกหลายคนเลย
ที่ไปกอดไปปลอบใจโตโน่
แล้วก็เดินออกจากห้องพิธีไปแล้วก็เดินทางกลับเลยค่ะ
เป็นจังหวะที่ในโลกโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะมากนะ
ได้เห็นถึงว่าแบบทั้งคู่เคยมีความรักที่ดีต่อกัน

คุณผู้ชมฮะผมอยากให้ดูคลิปเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่ง

เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมดูคลิปตอนคุณโตโน่เนี่ย

คุณผู้ชมลองฟังเสียงให้ดีนะ
ว่าบนเวทีเป็นเสียงอะไร

เห็นคุณโตโน่เนี่ยเหมือนเอามือซ้ายเนี่ย

เป็นเหตุให้คุณโตโน่ถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะอะไร

บอกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้คุณโตโน่หลั่งน้ำตา

กำลังฝึกเล่นอูคูเลเล่
โดยร้องเพลงนี้ให้กับคุณโตโน่
เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับดังนั้นคุณผู้ชมฮะเราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้หน่อย
เป็นคลิปที่ทำให้คุณโตโน่เนี่ยร้องไห้ในงานพิธีไว้อะไรนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ทำให้คุณโตโน่ร้องไห้หนักมากนะครับเพราะว่ามีการเปิดไว้บนจอบนเวทีนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เค้กที่ตั้งอยู่หน้าคุณตังโมที่กำลังเล่นอูคูเลเล่น่ะ เทียนน่ะเป็นเลข

เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ตอนที่คุณโตโน่เนี่ยอายุครบ ยี่สิบแปด ปี คือเพิ่งคบกับคุณตังโมใหม่ๆ
ทีนี้พอนำมาเปิดในงานพิธีเนี่ยนะคะทำให้คุณโตโน่กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลย นะครับ
คุณผู้ชมฮะและอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่มีชาวเน็ตเขาเข้ามา
คอมเมนต์ถึงสาเหตุที่คุณโตโน่
ใส่สูตรสีดำมาร่วมงานคุณแตงโม

หลายคนแสดงความคิดเห็นแบบนี้ให้ข้อมูลไว้แบบนี้
บอกว่าเสื้อสีดำที่คุณโตโน่ใส่เนี่ย
เป็นเสื้อที่คุณแตงโมซื้อให้โตโน่
ใช่ค่ะคือบางคนก็บอกว่าเนี่ยเสื้อตัวนี้
แตงโมซื้อให้โตโน่นะลองไปย้อนดูไอจีดูสิ
บางคนก็บอกว่าสีดำคือสีที่แสดงความเสียใจ

แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเสื้อสีดำตัวนี้
เป็นเสื้อที่ตังโมซื้อให้โตโน่ตอนที่เป็นสามีภรรยากัน

เขาบอกว่าสร้อยกับเสื้อคุณแตงโมเคยซื้อให้นะครับ

ห้อยสร้อยไม้กางเขนมาแสดงให้เห็นว่า
ครั้งหนึ่งโตโน่เองก็ทำให้แตงโมเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันไง
เนื่องจากว่างานพิธีไว้อาลัยของคุณตังโมตลอดสามวัน
ธีมสีในงานก็คือสีขาวสีชมพูสีโอโรส
ซึ่งเป็นสีที่คุณตังโมชอบ
ทีนี้พอเห็นคุณโตโน่เอ๊ะทำไมใส่สูตรดำมา
เนี่ยค่ะหาคำตอบได้เพราะว่าชาวเน็ตเขาก็ไปเม้นต์เนี่ยนะคะ

คุณผู้ชมฮะสำหรับแขกที่มาร่วมในพิธีไว้อะไรคืนสุดท้าย
คือ สิบสาม มีนาคมนี้นะฮะแน่นอน
คนที่ถูกจับตามองไปก็คือกระติกแล้วก็แซน
กระติกแล้วก็แซนก็มาร่วมในงานด้วยนะครับ
ปรากฏว่ากระติกกับแซนเนี่ย
กลายเป็นคนที่นักข่าวจับจ้องมองไปเหมือนกัน
จะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะเดินทางมาภายในงานนะครับ
มีการพูดคุยอันนี้อย่างที่เห็นคือคุณหนุ่มกัญชัยนะครับ
แล้วก็ภาพอีกภาพหนึ่งนะฮะ
ก็คือในงานจะเห็นคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม
และคุณกระติกมีการพูดคุยกันนะคุณนะ

และเป็นจังหวะนะที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะคุณแม่พนิดาเนี่ย คือ จับมือคุณกติก
คุณผู้ชมดูมือซ้ายของคุณแม่ จับมือขวาคุณกติกเอาไว้นะครับ
คนในคอมเมนต์ในโลกโซเชียลถามเลยว่า
คุณแม่พนิดาจะให้อภัยคุณกติกแล้วหรือ
เหมือนคุณแม่มีท่าทีที่อ่อนลงจับมือคุณกติกพูดคุยกันด้วยดีนะครับ
โดยมีศาสตราจารย์ธงชัยแล้วก็พี่ต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโม

ชาวเน็ตได้แชร์คลิปนี้ต่อกัน
ผู้โพสต์ระบุว่าแม่อาจให้อภัยกติกแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
เพราะว่าแม่ลูกแล้วก็เอ็นดูกระติกขนาดนั้น
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันอีกสักหน่อยนะฮะ
นี่นะฮะมีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะเลย
บอกว่าแม่ให้อภัยกติกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
แล้วก็บางคนบอกว่าอยากให้คุณกระติกพูดความจริงให้หมด
เชื่อว่าทุกคนพร้อมให้อภัยถ้ารู้สึกผิดจริงและ
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ทำเพื่อเพื่อนรักนะครับ
แต่ก็มีบางคนบอกว่ายังไงก็ไม่ให้อภัย

และสามารถที่จะหาความจริงการเสียชีวิตของคุณแตงโมได้นะครับ
กว่าจะสามารถไขปมปริศนา
หาสาเหตุการตายได้อย่างแท้จริงนะครับคุณผู้ชมฮะ

ใช่ค่ะส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็คือแซนค่ะคุณผู้ชม
แซนเนี่ยถ้าเกิดว่ามาร่วมงานนับนะ
คือมาวันที่สองกลับมาคืนสุดท้าย

ตั้งแต่เรื่องของแซนพูดไปทุกคนก็คงไม่เชื่อ

แต่ถามว่าเมื่อคืนนี้มีประเด็นอะไรไหม
แซนเนี่ยนะคะคราวนี้เผยกับสื่อนะ
เพราะสื่อก็ล้อมหน้าล้อมหลังพยายามถามค่ะ
คราวนี้เหมือนแซนไม่หงุดหงิดมาก

แล้วก็มีการตอบกับสื่อมีการบอกว่าคิดถึงโมด้วย

ที่สื่อสัมภาษณ์แซนนะคะ ครับ
เมื่อกี้เห็นไหมนอกจากประโยคที่แซนจะบอกแล้วนะ
ว่าแบบคิดถึง สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่รู้จักกันมา

ว่าขอดูหน้าคนใจร้ายหน่อยขอดูหน้าคนใจดำ
ที่ไปอยู่แถวบริเวณงานด้วยนะครับ
ก็มีการตะโกนเลยตอนเห็นหน้าคุณแซนเนี่ย
แล้วคุณแซนเดินลงบันไดเลื่อนออกมาเตรียมจะขึ้นรถ
แฟนคลับตะโกนเลยว่า
ว่าเนี่ยขอดูหน้าคนใจดำหน่อยขอดูหน้าคนใจร้ายหน่อย
แต่ถามว่าแซนตอบโต้อะไรไหมไม่ได้ตอบโต้คุณว่าเขาได้ยินไหม
ผมว่าคงได้ยินนะฮะแต่แซนก็พยายามเหมือนจะรีบเดินไปขึ้นรถทันที
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ขึ้นรถตู้ไปนะคะ
คุณผู้ชมมีการโพสต์ภาพเป็นภาพคู่กับตังโมเนี่ย
หลายปีมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า
เป็นภาพที่ก่อนหน้านั้นคุณปอตนุพัฒน์ก็เคยเปิดเผยภาพเหล่านี้มาแล้วนะ
เพราะว่าย้อนกลับไปโอ้โหเป็นสิบปีเลยนะคุณนะ
ที่มีการจัดงานเลี้ยงแล้วก็แต่งทีมชุดนักกีฬาอะไรกันแบบนี้
เห็นไหมคุณแตงโมเหมือนใส่กางเกงมวยแล้วก็ไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกัน
ก็จะมีคุณแซนด้วยมีคุณกติกมีคุณปอแล้วก็มีคุณแตงโมอยู่ด้วยนะครับ
เขาก็เอาภาพเหล่านี้มายืนยันว่าความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนมันมีอยู่ด้วยกันมานานแล้ว
รู้จักกันมานานเป็นสิบปีแล้วแล้วก็เธอก็ยังมีการดักคอด้วยนะ
ว่าแบบแซนรบกวนรูปนี้ขอคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะให้เกียรติเพื่อนแซนด้วยค่ะ
แต่คนก็ไปคอมเมนต์มันก็หลายกระแสแหละ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการตำหนิคุณแซนเพราะว่าไม่เชื่อไง
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นเพื่อนสนิทกันจริงแล้วทำไมพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อยากให้พูดความจริงอะนะคะ แต่เมื่อ